คุณผู้ชมค่ะมาต่อที่เรื่องราวดีกันบ้างดีกว่า

โครงการดีเพื่อผู้หญิงนะคะ
กรการส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศค่ะ
รวมถึงนะคะบริษัทภาครัฐและเอกชนต่างด้วย

ด้วยการจัดนิทัศกาลพลังสังคมหยุดคุกคามทางเพศค่ะ
ก็โดยมีจุดมุ่งหมายนะคะเพื่อลบล้างมายาคติที่ว่า
ผู้หญิงควรหลีกเลี่ยงการแต่งกายล่อแหลม
หรือการนำตัวเองไปตกอยู่ในสถานการณ์สุ่มเสี่ยง
อ้างว่าเป็นเหตุให้เกิดการล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
แล้วก็อีกทั้งนะคะยังต้องการกระตุ้นให้สังคม
หันกลับมามองเรื่องบทลงโทษ
ว่าตอนนี้เหมาะสมดีแล้วหรือไม่ค่ะ
เริ่มต้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะ

ผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่เป็นสาเหตุของการคุกคามทางเพศ
ว่าวันนี้จริงแล้ว ปัญหาหลักมันมาจากตรงนั้นจริงหรือเปล่านะคะ
แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งคือทำไปแล้วไม่ได้รับการลงโทษ

ทำไปแล้วมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอก

เป็นการ ยกเอา เรื่องราวเหล่านี้มายาคติเหล่านี้
รวมถึงเสื้อผ้าของผู้หญิงที่เขาใส่ในวันที่เขาโดนลวนลาม
มาจัดแสดงในห้างพารากอนนะคะ
โดยนิทัศกาลนี้ค่ะพลังสังคมหยุดคุกคามทางเพศ
จะจัดแสดงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะคะ
ถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ค่ะ ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน
จากนั้นนะคะจะย้ายไปจัดแสดงที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร
ในวันที่ สี่ถึงห้า ถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ
ซินดี้เคยออกมาบอกด้วยนะว่าเธอก็เคยเป็นหนึ่งตกเป็นเหยื่อ
ของการลวนลามช่วงสงการนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ของแบบนี้บางทีก็ต้องปลูกฝังกันตั้งแต่เด็ก
ให้มีความเป็นสุภาพบุรุษรวมไปถึงเด็กผู้หญิงเองก็เหมือนกันก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนั่นเอง